เนี่ยเกิดอะไรขึ้น

แล้วทำไมมาบุกร้านขายแม็กซ์ขายยางอะ
แล้วเอาปืนมาคือแบบขึ้นลำแล้วอะ

แล้วจ่อจะยิงลูกเจ้าของร้านแม็กร้านยางอะ

ก็ยิงอีกมันยิงไม่ออกยิงไม่ ออกกระสุนมันด้านอะคุณผู้ชม เนี่ยจังหวะเนี้ยเนี่ยเห็นไหมขึ้น ขึ้นลำน่ะแล้วก็แบบดู โมโหเดินเดินเดินเดินโดดขึ้นไปตรงเก้าอี้ม้าหิน อ๋อ อืมเออ โอ้ถือไว้เลยอะ
ล็อกมาแล้ว โอ้โหนี่ร้านขายแม็กขายยาง
งปฐุม ผู้ชายคนนี้ที่เขาก่อเหตุอะใส่กางเกงยีนคนนี้นะนายชาตรีบุญ
เพชรอายุสามสิบเก้าปีค่ะเข้ามาในร้านแล้วก็เอาปืนเนี่ยไปล็อกคอ
ไปล็อกคอลูกชายของเจ้าของร้านคือนายพงศักดิ์รุ่งสว่าง
อายุยี่สิบหกปีค่ะโอ้โหปืนมันด้านไงยิงไม่ออกค่ะแล้วมันมีช็อต
ที่แบบแย่งกันจนปืนตกอะ หลังจากนั้นคนที่อยู่ในเหตุการณ์เห็น
แล้วก็ตกใจวิ่งกันไปคนละทิศคนละทางนี่ดูจังหวะนี้เห็น
ผู้ก่อเหตุ ซึ่งนาทีนั้นน่ะนะนาย เพชรชัยวัฒน์อ่างทองที่เป็น
เจ้าของร้านเนี่ยได้ยินเสียงแบบเอะอะโวยวายอะไรวิ่งออกมาดู
แล้วก็เลยเห็นเลยว่าชาตรีคนก่อเหตุพยายามสไลด์ปืนขึ้น
ลำแล้วก็เจาะยิงลูกชายอีกรอบนึงแล้วก็ยิงไม่ได้ทีนี้ชาตรี
ก็กลับเข้าไปในบ้านพักเพราะว่าบ้านเขาน่ะอยู่ห่างจากร้านเนี่ย
ร้านแม็กร้านยางไปไม่กี่หลังเองอะเจ้าของร้านยางนะพยายามจะ
คุยจะเคลียร์ให้ชาตรีน่ะสงบสติอารมณ์ก่อน ก็ที่ผ่านมาไม่เคย
มีเรื่องอะไรกันเลยอะ สักพักนึงเนี่ยชาตรีอารมณ์เย็นลงนะ
แต่ก็ยังพูดจาไม่รู้เรื่องเพราะว่าตอนที่ไปถามอะไรเขาก็ตอบ
ไม่รู้ไม่รู้ ทีนี้ก็เลยเอาปืนไปซ่อนไว้ใต้เบาะ
มอเตอร์ไซค์เจ้าของร้านยางรีบไปเอาปืนมาเลยค่ะแล้วก็รีบ
บอกผู้ใหญ่บ้านเลยนะรวมถึงแจ้งตำรวจที่สพคลองหลวงด้วย
บอกว่าให้มาเอาตัวชาตรีคนนี้ไปหน่อยกลัวไงว่าจะเกิด
เหตุคลั่งจะเกิดเหตุอะไรขึ้นมาอีกทีนี้ตำรวจก็เลยคุม
ตัวชาตรีไปค้นบ้านด้วยเจอปืนสองกระบอก เจอเครื่องกระสุนปืน ครับ
หลายขนาดเลยรวมรวมแล้วเนี่ยร้อยสี่สิบกว่านัดนะคุณผู้ชม ทีนี้
ตรวจฉี่ค่ะมีสารเสพติดไหมไม่ไม่พบนะคะแล้วตำรวจก็แจ้ง
ข้อกล่าวหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วเรื่องของการพกพาอาวุธปืนไปใน
เมืองหมู่บ้านโดยที่ไม่มีเหตุอันควรรวมถึงทำให้ผู้
อื่นเกิดความกลัวโดยการขู่เข็นด้วยโอ้โหน่ากลัวจริงๆมาแบบนี้ ครับ ครับ